ไปดูนักแสดงและพิธีกรที่กำลังตกเป็นประเด็นแล้วก็เป็นกระแสสังคมในช่วงนี้
นั่นก็คือพี่บ๊วยเชษฐวุฒินั่นเองนะคะ
เมื่อวานนี้พี่บ๊วยค่ะได้เดินทางไปแก้บนหลวงพ่อทันใจ
วัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่
ด้วยพวงมาลัยมะลิจำนวนหนึ่งพันพวง
แต่ว่าพี่บ๊วยไม่ขอบอกรายละเอียดนะคะว่าเดินทางไปแก้บนในเรื่องอะไร
ส่วนทางด้านที่แหม่มโพดำออกมาโพสต์ขอโทษเกี่ยวกับเรื่องเงินบริจาคที่เป็นชื่อของพี่บ๊วย
ว่าไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใดในเส้นทางของบัญชี
บ๊วยก็เผยกับบันเทิงไทยรัฐทางโทรศัพท์เพียงสั้นนะคะว่า
ไม่ได้ติดใจอะไรเพจแหม่มโพดำแล้วและขอบคุณที่ช่วยออกมาเคลียร์ข่าวให้ค่ะ
ก็จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรตั้งแต่แรกแต่ว่าที่ออกมาแถลงข่าวสดเมื่อวานนี้เพราะมันด่วนเมื่อวานนี้เพราะว่ามัน มันกระทบเยอะอืมนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นก็ก็ถือว่าเคลียร์ชัดเจนก็ขอบคุณเขานะ ครับที่ที่ปิดท้ายให้ด้วยสวยงามนะครับขอบคุณเขามาก ๆ โมทนาสาธุ ด้วยจอืม ค่ะอืม ค่ะ แต่แต่ อืมริงๆแล้วอย่าไปว่าเขาเลยครับ
ถ้าเกิดเขาทำด้วยเจตนาดีแต่เกิดเรื่องผมไม่รู้ว่า
คือถ้าเกิดเขาเจตนาดีก็โมทนาสาธุครับจะได้เป็นการตรวจสอบสังคม ค่ะเอ่อส่วนตัวพี่บ๊วยไม่ติดใจเขาแล้วเนาะ โอ้ไม่มีอะไรตั้งแต่แรกนะ และในวันจันทร์ที่หกกรกฎาคมนี้พรุ่งนี้นะคะทางด้านพี่บ๊วยจะเดินทางไปทำบุญ
แก้วฟ้าจังหวัดนนทบุรีในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาพร้อมกับทีมงานช่องส่องผีนะคะก็ถือว่าเรื่องนี้เนี่ยจบลงด้วยดีนะคะไม่ได้
เป็นประเด็นอะไรต่อนะเพราะว่าทางเพจแหม่มโพดำเขาก็ออกมาขอโทษเรียบร้อยแล้วนะคะ